จะพาคุณผู้ชมไปที่สวนอินทพลัมกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้เขาเปิดสวนให้พวกเรานั้นไปช็อปไปชมกันเลยค่ะ

แล้ววันนี้พาคุณผู้ชมบุกไปถึงสวนที่จังหวัดกาลสินเลยค่ะ
ไปที่สวนพิรพัฒนวินค่ะ
อยู่ตำบลโนนบุรีอำเภอสหัสขันต์จังหวัดกาลสินนะ
ที่นี่เขาปลูกอินทพลัมเนื้อที่กว่าสิบห้าไร่
เป็นสายพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่อสีเหลือง
เห็นแบบนี้มีกว่าสามร้อยต้นเลยนะคะ เยอะนะเนี่ย
เยอะจริงแล้วคาดว่าปีนี้เนี่ยราคาจะดีจับต้องได้

แล้วถามถึงจุดเด่นของสวนพิรพัฒน์สวนธนวินเนี่ยทำไมคืออะไร
บอกเลยว่ามันเป็นการปลูกอินทพลัมแบบอินซี
ทานจากต้นได้เลยค่ะไม่ต้องห่วงเรื่องสารเคมี
ส่วนการจัดการสวนก็ใช้แรงงานคนเป็นหลัก
ทั้งการห่อการคัดลูกตัดช่อเพื่อให้ลูกโตและผิวสวย
เนื้อเยื่อสี แดงที่ออก ผลผลิตเป็น ปีแรก ด้วยนะครับของ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับตอนนี้
ปกติเราจะเห็นสีเหลืองใช่ไหม
แต่คราวนี้ออกมาเป็นสีแดงเฮ้ยเป็นยังไงเขาบอก
ก็ลองชิมดูแล้วกันแต่ผลผลิตยังไม่เยอะนะ
ยังไงอยากเชิญชวนไปชมชิมช็อปที่สวนพิรพัฒนวิน
เขาเริ่มมิถุนายนนี้อีกไม่กี่วันแล้ว
โดยงานนี้นะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสินผู้ว่าสุภสิทธิ์กเจริญยศ
ก็บอกเลยนะว่ามามาทานอินทพลัมฤดูการนี้
และอยากจะให้มาเที่ยวที่แห่งนี้เนื่องจากว่าเป็นการท่องเที่ยวเหมือนเชิงเกษตรนะ
คุณได้ชมธรรมชาติได้ชิมผลไม้สดปลอดสารพิษ
แล้วก็ได้เห็นธรรมชาติสวยด้วยนะคะเรียกว่าคุ้มอะถ้าไปก็คือคุ้มเลย
อิ่มทั้งอร่อยทั้งได้ของฝากและได้ภาพสวย
พูดถึงรสชาติหน่อยไหมคือถ้าไอ้เหลืองแบบสดอย่างนี้
คือทานแล้วเนี่ยถ้าของดีเลยนะหวานเจี๊ยบ กรอบหวาน
เคยทานเฉพาะที่เป็นแห้งอะ ใช่ แห้งๆนั่นก็หวานอยู่แล้ว แบบสดนี่ก็หวานเหมือนกัน
มันจะติดฝาดนิดแต่ก็อร่อยดีเหมือนกัน
ซึ่งการปลูกอินทพรรมเนี่ยก็ทำให้ชาวบ้านเขามีรายได้หลายพันบาทต่อวัน
หรือเฉลี่ยต่อปีก็สามแสนกันเลยทีเดียว
ใครสนใจลองปลูกดูเหมือนกันนะคะ